คุณผู้ชมมีเรื่องราวที่คุณแม่ท่านหนึ่งออกมาร้องขอความเป็นธรรมให้กับลูกชาย
ถูกตำรวจจะเรียกตรวจวัดแอลกอฮอล์แต่ว่าก็มีการโยนกระบองใส่
รถก็เลยล้มศีรษะกระแทกพื้นแต่ตำรวจเนี่ยไม่นำตัวส่งโรงพยาบาล
เอาตัวไปเข้าห้องขังควบคุมดำเนินคดีสุดท้ายลูกชายอาการสาหัสมีเลือดคั่งในสมอง
ก็เลยถามมาคาใจ ทำไมเรื่องของคดีมันสำคัญกว่าชีวิตคนเหรอ

ลูกชายเนี่ยโดนตำรวจที่ตั้งด่านตรวจวัดแอลกอฮอลโยนกระบองใส่แล้วก็ขี่รถไล่จับ
เพราะลูกชายไม่ยอมเข้าด่านตรวจก็เป็นเหตุให้ลูกชายรถล้มศีรษะกระแทกพื้น
แต่ตำรวจไม่ยอมนำตัวไปส่งรักษาที่โรงพยาบาลทั้งที่เกิดเหตุหน้าโรงพยาบาล
โดยลูกชายถูกนำตัวไปคุมขังที่โรงพักทันที
ทีนี้ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับคุณแม่ของผู้บาดเจ็บวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ
คุณกิติศักดิ์ก็เดินทางไปนะฮะตอนสักประมาณตีสี่ตำรวจจากสภ.อุบลเมืองราชธานี
โทรศัพท์ไปแจ้งว่าลูกชายถูกจับข้อหาเมาแล้วขับนะให้แม่ไปประกันตัวลูกด้วย
แต่เธอกับสามีเนี่ยก็รีบไปหาลูกเพราะว่าโอ้โหทำไมลูกมีบาดแผลตามตัวแล้วก็อาเจียนออกมาพูดจาไม่รู้เรื่องแล้วอะครับ
แต่ตำรวจบอกว่าไม่ได้ต้องรีบเอาตัวผู้ต้องหาเนี่ยนะดำเนินคดีส่งสารเยาวชน
แล้วให้กลับมาที่สถานีตำรวจอีกครั้งตอนแปดโมงเช้า
ตอนนั้นลูกอาการสาหัสแล้วนะ เบอร์แล้วพูดไม่ได้แล้ว
แต่ว่าตำรวจบอกว่าส่งสารก่อนยัง ไม่ให้ไปโรงพยาบาล อาเจียนแล้วด้วยนะนั่นน่ะเออ
เธอก็จำใจเอากลับบ้านก่อนด้วยจิตใจที่เป็นห่วงลูกเหมือนกัน
แต่ตำรวจไม่ยอมให้นำลูกส่งโรงพยาบาลไงนะก็เลยกลับมาก่อน
พอรุ่งเช้ารีบกลับไปที่โรงพักพบว่าตำรวจเนี่ยเตรียมเอาลูกไปส่งสาร
โดยที่ลูกยังมีอาการอาเจียนและมีเลือดออกมาทางอาเจียนด้วยครับ
หน้าซีดตัวเหลืองหมดแล้วหมดเรี่ยวหมดแรงพูดจาไม่ไหวแล้ว
ตำรวจก็ถึงยอมให้พาลูกไปหาหมอได้
พอถึงมือหมอคุณหมอไปตรวจดูโอ้โหลูกชายกระโหลกศีรษะร้าว
มีเลือดข้างในสมองมีเลือดออกมาไม่หยุด
แต่ตำรวจที่ไปด้วยเร่งให้นำตัวลูกชายไปส่งสารก่อนเที่ยง
ยังไม่ยอมให้คุณหมอรักษาอาการ
เธอก็จำใจคุณผู้ชมบอกให้หมอรักษาเบื้องต้นก่อนละกัน
เพราะตำรวจต้องพาลูกชายไปส่งสาร อาการเนี่ยร่อแร่แล้วนะ
พอไปถึงศาล หมอก็ยอมปล่อยออกมาเหรอคะ?
คุณหมอก็ต้องก็ปล่อยออกมาตามที่ตำรวจกับคุณแม่ร้องขอไปนะฮะ
เจ้าหน้าที่ศาลเห็นอาการบอกว่าไม่ได้เอาตัวคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาลก่อนเลย
เรื่องของคดีเอาไว้ก่อนสารไล่กลับมา
แม่บอกว่าที่ออกมาร้องเนี่ยไม่ได้ต้องการให้ใครไปช่วยเรื่องคดีนะ
เพราะว่าแน่นอนถ้าลูกชายผิดเรื่องของเมาแล้วขับ

แต่เขาต้องการให้เจ้าหน้าที่ใช้หลักมนุษยธรรมกับผู้ต้องหาเท่านั้น
ถามแบบนี้ไปฟังเสียงคุณแม่นะครับ นั่นตอนนั้นมันอยู่เวลาตีสองโทรศัพท์ลูกเราก็อยู่กับเขาทำไมไม่โทรมาบอกเราทำไมต้องรอให้ลูกเราฟื้นตอนตีสี่ครึ่งแล้วค่อยโทรมาบอกเรา คือถ้าลูกไม่อยู่แบบว่า กว่าสิบกว่าชั่วโมง กว่าลูกจะได้ไปหาหมอคืออาการลูกมันแย่มากแล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นลูกของเขาเขาจะทำยังไงแล้วเขาจับมาเขา
ลูกไม่ได้รู้เรื่องเลยเป่าลูกก็ไม่ได้เป่าไม่ได้อะไร

เพราะนั่นคือลูกเขาเขาน็อกไปแล้ว
ติดใจอย่างเดียวว่าทำไมไม่ยอมให้แม่เอาลูกไปรักษา
คือการประกันตัวสำคัญกว่าชีวิตคนเลยเหรอ อืม

คนมีอาการเลือดข้างในสมองกระโหลกศีรษะร้าว
แล้วถูกขังอยู่สิบกว่าชั่วโมง
คือเข้าใจแหละว่า

มันมีอาการรุนแรงขนาดนั้นหรือเปล่าหรืออย่างไร

อาเจียนดูมีอาการไม่ปกติขนาดนี้อย่างน้อย

สามารถนำตัวคนบาดเจ็บที่เป็นผู้ต้องหา

และตำรวจตามไปอายัดตัวได้

เพราะหลายต่อหลายครั้งเวลามีอุบัติเหตุบนท้องถนน
เขาก็ส่งโรงพยาบาลก่อนรักษาตำรวจค่อยตามไป

แต่เคสนี้คุณแม่ถามว่าทำไมถึงปล่อยให้ลูกถูกขัง

ศีรษะกระแทกพื้นไม่ว่าคุณจะทราบไม่ทราบ

ทีนี้เราต้องฟังความสองข้างคุณผู้ชม
ฟังตำรวจเขาอธิบายบ้างว่าเรื่องมันคืออะไร
ทางด้านของพันธบรวจโทปราโมทชื่นตา
เป็นรองผู้กำกับการสืบสวนสพเมืองอุบลราชธานีบอกว่า
หลังจากรถของเด็กอายุสิบหกปีคนนี้ล้มที่หน้าโรงพยาบาล

เขาเลยเข้าไปขอตรวจสอบอาการในเบื้องต้น
ตอนนั้นไม่พบว่ามีอาการป่วย
ส่วนอาการอาเจียนเขาคิดว่าน่าจะเกิดจากการเมาสุรามาก่อน
ก็เลยอ้วกออกมาเพราะเด็กคนนี้ดื่มเบียร์มาก่อน
จากการที่เพื่อนบอกก่อนถูกจับนะฮะ
เลยไม่ได้มีการสงสัยว่าเกิดจาก ศีรษะกระโหลกร้าวจากรถล้ม

หลังจากนี้จะมีการพูดคุยทำความเข้าใจกับพ่อแม่ของเด็ก

แต่ถ้าคุณพ่อคุณแม่ยังสงสัยก็ยินดีตั้งกรรมการสอบ
ขั้นตอนของการดำเนินงานของตำรวจ ต่อไป
กับเรื่องของสวัสดิการสวัสดิภาพของผู้ต้องหาอยู่แล้ว
ในการถูกควบคุมตัวเช่นเดียวกันนะครับ
ก็หวังว่าจะมีความเป็นธรรมให้กับครอบครัวนี้
แล้วก็หวังว่ากระบวนการที่ตำรวจทำนั้นจะถูกต้องแล้วกันนะ

แม้เขาทำผิดเรื่องของเมาแล้วขับหรือว่าอะไรก็ตามที
แต่ว่าชีวิตเขาน่ะสำคัญมากกว่าเรื่องของการถูกคุมขังหรือเปล่า